ครับคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่ทางชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเนี่ย
เขาไปจับกลุ่มคุณจับกลุ่มตำรวจท่องเที่ยว
ซึ่งอ้างตัวเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองแหละ
ไปเก็บสวยไปเรียกเงินค่าดูแลค่าคุ้มครองจากร้านอาหารผับบาคาราโอเกะเขา
สถานบันเทิงเขาจนเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องไปควบคุมตัวนะครับ
นี่แหละฮะทางตำรวจสพบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็ต้องคุมตัวมาแล้วฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เนี่ยมีการ ใช่ฮะ เอารถตำรวจไปด้วย
ล่อจับกลุ่มกันนะครับเพราะว่าตำรวจที่ถูกจับเนี่ย
เป็นตำรวจท่องเที่ยวแล้วไปอ้างตัวคุณ
ไปรีดเก็บไปเก็บสวยจากสถานบันเทิงเขา
หลังจากที่ควบคุมตัวมาได้แล้วนะฮะตำรวจมีการคุมตัวดาบตำรวจ
ภูวเมษฮิรันวงวราดลผู้บังคับหมู่
ตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการสาม
แล้วก็นายมานัทสุขุมพลเรือนคู่หูมาสอบสวน
หลังถูกฝ่ายปกครองจับกลุ่มตัวส่วนรถเก๋งสีทองที่มีรอยชนและกระจกแตก
แล้วก็รถสายตรวจท่องเที่ยวที่ดาบตำรวจภูวเนศ
ขออภัยภูเมฆนะฮะนำไปใช้เนี่ยฮะ
เลขข้างรถ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สาม อุปกรณ์สื่อสารที่ตรวจพบ
ทั้งหมดเนี่ยโดนยึดไว้เป็นของกลางนะครับเบื้องต้นดาบตำรวจภูวเมธ
ถูกแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ขืนใจและร่วมกันโชคทรัพย์ ส่วนนายมานัทโดนข้อหาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
และอีกสองข้อหาเดียวกันนะครับ ผลการสอบสวนพบว่าทั้งสองตัวเนี่ย
อ้างตัวคุณเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพิเศษ ติดต่อไปยังสถานบันเทิง
เพื่อเรียกรับแรกเริ่มเลยนะคือค่าเปิดตัว
หรือว่าค่าดูแลสถานบันเทิงเก็บเดือนละ สามพันถึงสี่พัน บาท
งวดแรกขอเรียกเก็บก่อน ห้าพัน บาท
ค่าเรียกเข้าด้วย ใช่ครับซึ่งหลังเก็บเงินได้จะต้องนำส่ง
ไปหาผู้ร่วมขบวนการอีกรายหนึ่งที่คาดว่าเป็นผู้สั่งการ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือดาบตำรวจภูเมฆเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
แต่กลับแอบอ้างเป็นข้าราชการหน่วยงานอื่นคุณ
เป็นตำรวจท่องเที่ยวแต่อ้างเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
และยังขับรถสายตรวจท่องเที่ยวมาที่เกิดเหตุด้วย
หลังวันนี้สอบปากคำทั้งวันเลยนะคุณนะ
ผู้ต้องหาทั้งสองถูกชุดสืบสวนคุมตัวไป
เพื่อขยายผลจับกลุ่มผู้บงการ
ขณะที่ดาบตำรวจภูเมฆค่อนข้างจะเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
เมื่อนักข่าวพยายามสอบถามว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสวยอย่างไร

แต่หันมาชี้แจงนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าห้องควบคุมนะฮะ

ถึงสวยเนี่ยนะฮะด้านต้นสังกัดนะฮะโฆษกตำรวจท่องเที่ยวแถลงข่าวว่าดาบตำรวจภูวเมธเนี่ยเป็นตำรวจในสังกัดตำรวจท่องเที่ยวจริงเบื้องต้นตอนนี้มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้แล้วนะครับโดยคำสั่งมีผลเลยตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมจากเหตุการณ์นี้ตำรวจท่อง
ที่ยวเนี่ยคุณยกมือไหว้แสดงความขอโทษไปยังประชาชน
ที่รับผลกระทบจากพฤติกรรมของดาบตำรวจภูวเมธนะฮะ ขอโทษพี่น้องประชาชนเลยนะครับเราจะอย่าเพิ่งหมดหวังกับท่องเที่ยวนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราจะ นำความเชื่อมั่นและความศรัทธาของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศกลับมาให้เร็วที่สุดครับอย่าลืมนะครับ

ถ้าเนื้อไหนร้าย
ที่เราจะต้องกำจัดเนื้อร้ายนั้นออก

วันนี้ถ้าเจอใครที่เกี่ยวข้อง
ก็ให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดและทันที
เนี่ยก็ยกคำสั่งของผบตรนะฮะตัดเนื้อร้ายออกนะครับ
คือแม้ตำรวจท่องเที่ยวแจ้งว่าสั่งให้ผู้ก่อเหตุออกจากราชการ

แต่ว่าล่าสุดมีรายงานจากเจรตำรวจแห่งชาติ
ว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการครับให้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
สั่งสอบวินัยร้ายแรงแก่ดาบตำรวจภูเมฆ
โดยไม่ต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย

และให้ดำเนินการทางวินัยแก่ผู้บังคับบัญชา

ในฐานะละเลยการปกครอง

เพราะทำให้เสื่อมเสียต่อองค์กร

ว่าเป็นไปอย่างถูกต้องและตามขั้นตอนหรือไม่

เพราะว่าดาบตำรวจภูมิเมฆเอาไปใช้ในการก่อเหตุนะครับ
และจะนำเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษา

นำพาหนะราชการไปใช้ในการทำความผิดหรือแอบอ้าง
จะต้องถูกดำเนินคดีทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดทันทีนะครับ

เนี่ยค่ะคือจากการรวบตัวในครั้งนี้
ก็คืออ้างเป็นฝ่ายปกครองแล้วสุดท้ายก็ถูกฝ่ายปกครองรวบตัว

ว่าทำไมตำรวจถึงปฏิบัติการแล้วก็นำไปสู่การรวบตัว

คือทางชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครอง
เขาได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาเรียกรับเงินค่าเปิดตัว
แต่ติดใจตรงที่ว่าคนที่ไปเรียกรับเงินเนี่ย
อ้างชื่อบอกว่าเป็นผู้กองโจ้กับผู้หมวดโก้
ฝ่ายปกครองบอกเขาไม่มีการแบ่งตำแหน่งชั้นยศ

จนกระทั่งสืบไปจนทราบทีหลังว่า
คนที่อ้างว่าเป็นผู้กองโจ้ก็คือดาบตำรวจภูเมฆ
ส่วนที่อ้างว่าหมวดโก้ก็คือนายมานัท
แล้วก็อ้างตำแหน่งตำรวจไปอ้างสังกัดอื่นด้วยนะคะ
คืออ้างเป็นฝ่ายปกครองคือผสมปนเปมั่วกันไปหมดนะคะ

นี่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการสืบ

ไว้เอ่อหกโมงกว่าครับพี่ครับ เออเอองานมันก็เยอะมั้งไอ้โจ้อะ ครับเพราะว่าพี่พี่ผู้กองเขาก็บอกว่าชุดเอ่อพี่อยู่ชุดปกครองพิเศษก็งานเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ คือมันมาใช้งานไอ้นี่ คือไอ้น้องนี่คือคือคือมันเป็นลูกน้องเขาอะความหมายอะก็เท่ากับว่ายอดวันนี้มันแสนหนึ่งแล้วรายชื่อมันทั้งหมดกี่ล้านยี่สิบหรือเปล่า
มาณเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสรุปให้ผู้กองเขาดีกว่าครับ แล้วผู้กองก็จะได้ส่งให้พี่ครับ พี่จะได้ส่งนายพี่ครับ

แล้วก็จากการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
หัวหน้าชุดจับกลุ่มจากกรมการปกครองค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้พอจะรู้แล้วว่ามีใครเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้บ้าง
ซึ่งปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่ร้านเดียวนะคะที่เขามาร้องเรียน
มีหลายร้านเลยที่เจอแบบนี้
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างส่งข้อมูลเส้นทางการเงินให้กับตำรวจค่ะ
ถึงได้ยอมจ่ายเงินให้กับคนพวกนี้นะครับก็แสดงว่ามีการทำมานานแล้วเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตำรวจอ้างเป็นตำรวจแล้วก็โดน ตำรวจรวบในที่สุดค่ะ ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็นายมานัทพนักงานสอบสวนลงความเห็น
ว่าผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ
รวมทั้งให้ความร่วมมือเรื่องข้อมูลในการสอบปากคำ
ทางพนักงานสอบสวนนะคุณวราพร
อนุญาตให้ประกันตัวโดยตั้งเงินวงประกันไว้
เป็นเงินสดคนละห้าแสนบาทนะฮะถ้าใช้หลักทรัพยื่นประกันคนละหนึ่งล้านบาท

ส่วนแป๊ะซึ่งเป็นคนรับเงิน
แล้วก็นายใหญ่เป็นใครต้องสืบต่อ
เดี๋ยวเราติดตามรอดูความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อไปนะคะ